พ่อค้าขายลอตเตอรี่แหม่ดวงไม่ดีไม่ใช่หมายความว่าไม่ถูกหวยนะ

ไปขายลอตเตอรี่ค่ะคุณค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปขายลอตเตอรี่ไปเจอคนร้ายค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์สวนมาโบก พ่อค้าคิดว่าจะซื้อลอตเตอรี่แต่เปล่าเลยค่ะ
คุณคะสิ่งที่เขาควักออกมาคือปืนค่ะ
ออกมาข่มขู่แล้วบอกว่าเอาเงินในกระเป๋ามา

บอกว่าใครจะให้กว่าจะขายได้

สองหมื่นบาทคุณต้องขายสองร้อยใบกว่าจะได้
พ่อค้าค่ะฝืนใจสู้สุดท้าย
คนร้ายยิงสวนมาสามนัดได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจสภคลองหลวงก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือบนถนนเรียบคลองชลประธานในพื้นที่หมู่สาม
ตำบลปากจันทร์อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คือจุดเกิดเหตุเนี่ยก็ไม่ได้ไกลจากโรงพักษพนครหลวงนะคะ
ไปพบกับนายสุนทรพิมคีรีอายุห้าสิบหกปี
พ่อค้าขายลอตเตอรี่ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดเข้าที่บริเวณแขนขวาแล้วก็หน้าท้อง
นับรวมสามนัดได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยไปถึงก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะคะ
ล้มตะแคงอยู่ในพงหญ้า
มีแผงลอตเตอรี่ตกอยู่ด้วยหนึ่งแผงนะคะ
มีหัวกระสุนตกในจุดเกิดเหตุสองนัด
เราไปสอบถามทราบแบบนี้ค่ะ
คือก่อนเกิดเหตุคนที่ได้รับบาดเจ็บพ่อค้าขายลอตเตอรี่คุณสุนทรเนี่ยนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตระเวนเลขขายลอตเตอรี่ในอำเภอนครหลวง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุคนร้ายเป็นชายหนึ่งคน
หมวกกันน็อกมาเต็มใบขี่มอเตอร์ไซค์สวนมาค่ะ
แล้วก็บอกให้จอดจอดทำทีเลยค่ะตีเนียน
จะซื้อลอตเตอรี่แหมพ่อค้าขายลอตเตอรี่
เขาจะขายของได้เขาก็ดีใจนะคะจอดเลยค่ะ
สุดท้ายคนร้ายชักอาวุธปืนออกมา
ครูบอกว่าเงินมีเท่าไหร่เอามาให้หมด
ซึ่งตอนนั้นคุณสุนทรบอกว่าเงินอยู่ในกระเป๋า
เป็นเงินสดสักประมาณสองหมื่นบาท
โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องแต่ผู้บาดเจ็บเนี่ยใจดีสู้เสือนะคะ
ก็สู้ด้วยมือเปล่าแหละค่ะสู้กับปืนค่ะ
แต่ถูกคนร้ายยิงสวนมาสามนัดแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
ทางอำเภอนครหลวงจนกระทั่งมีชาวบ้านเขาผ่านมาประสบเหตุพอดี
ก็เลยรีบแจ้งโทรศัพท์ให้เจ้าหน้าที่ลงมาให้การช่วยเหลือนะคะ
เราไปสอบถามอีกหนึ่งคนเป็นภรรยาของผู้บาดเจ็บ
ชื่อว่าคุณป้าจำปาพิมคีรี
คุณป้าบอกว่าคุณลุงสุนทรไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
ทุกเช้าตนเองและสามีก็จะแยกย้ายกันแบบนี้ค่ะ
เป็นประจำขี่มอเตอร์ไซค์ไปตระเวนเลขขายลอตเตอรี่
ตามอำเภอต่างก่อนที่จะมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
โดยเงินจำนวน สองหมื่น บาทเนี่ยสามีเนี่ยเตรียมที่จะนำไปจ่าย
ค่าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ค้างไว้
คุณผู้ชมแต่ว่าตำรวจสพนครหลวงบอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่
เพื่อที่จะเร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดนะคะ